วันนี้เราจะมีบรรยากาศสดหลายพื้นที่นะครับ
ในการที่จะจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
แล้วก็ตั้งแต่เช้าแบบนี้ก็มีประชาชนไปเดินทาง

วัดเบนจมะบพิษดุสิตวนารามนะครับ

คุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
รายงานสดบรรยากาศการทำบุญเช้านี้
มาจากวัดอเบนจมะบพิษดุสิตวนาราม
ราชมหาวิหารครับราชวรวิหารครับเชิญครับ

อยากจะให้ทั้งสามผู้ประกาศนั้นได้ลองมาสัม

บรรยากาศเย็นๆที่วัดเบญจมบพิตรแห่งนี้ค่ะ

ที่ทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาท
แล้วก็กราบไหว้ขอพรพระกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ

บริเวณหน้าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนะคะ
มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาท

พร้อมกราบไหว้ขอพรพระ พระพุทธชินราชจำลองวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองพิษณุโลก

ที่มีความโดดเด่นและสวยงามตะการตาเลยนะคะ
ด้วยจิตกรรมในช่องคูหาทั้งแปด
ด้วยภาพสถูปเจดีที่สำคัญทุกภาพ

เช่นพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองเฉลียง
ซึ่งต่างจากวัดอื่นๆนะคะที่มักจะวาดภาพไตรภูมิชาดก
หรือว่าเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ
อย่างครอบครัวของคุณยายเอื้อนนะคะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวที่มาทำบุญส่งท้ายปีเก่า

เพราะว่ามีความผูกพันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เราไปฟังเสียงของคุณยายเอื้อนกันค่ะ เราก็ขอ
ก็มีรูปมีทั้งรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบแล้วก็ไหว้ทั้งรัชกาลที่เก้าแล้วก็มาไหว้รัชกาลที่สิบอยู่ที่ในข้างในวัดนะคะ คุณยาย ให้พรหลานหน่อยเร็ว ปี ปีหน้าขอพรอะไรคะคะ ขอ ขอให้โชคดีค่ะ นึกอะไรสมปรารถนาทุกอย่างเลย อืม วัดเบญจมบพิตรนะคะเป็นหนึ่งในสิบ
ที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบราชการรอบกรุงเทพมหานคร โดยวัดเบญจมบพิตรนั้นสร้างขึ้นจากพระประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งถือเป็นวัดในรัชกาลประจำพระองค์ค่ะ
ส่วนพิธีสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงของค่ำคืนนี้นะคะ
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือพิธีสืบชะตาหลวง
ประเพณีแบบโบราณของชาวล้านนา
ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้พร้อมแล้วนะคะ
รวมไปถึงสายสิญจน์ที่เห็นอยู่นี้ก็จะใช้ผูกสืบชะตาด้วยที่รายล้อมรอบพระอุโบสถเลย
สามารถที่จะรองรับประชาชนได้มากกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะ
ตามความเชื่อนะคะใครที่เข้าร่วมพิธีสืบชะตา
จะช่วยเสริมสิริมงคลเสริมบารมีต่อชีวิตให้ยืนยาว
มีความสุขปราศจากเคราะห์ภัยแล้วก็โรคภัยด้วยนะคะ
ใครที่ยังไม่มีแผนที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ

หรือว่ามาเข้าร่วมกิจกรรมไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบราชการนะคะ
ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพัน
โดยสามารถที่จะเดินทางมาโดยรถโดยสารปรับอากาศของขสมกร
ที่จัดเตรียมเอาไว้บริการรับส่งฟรีด้วยค่ะ
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวเทรัฐทีวีรายงานสดจากวัดเบญจมบพิตรค่ะ
ขอบคุณคุณสิริพักกมลด้วยนะครับที่เขาเรียกว่าบอกต่อเรื่องของบุญ
ที่ให้ไปทำบุญก็เชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เชื่อว่าวันนี้ทุกวัดจะมีประชาชนเข้าไปทำบุญตักบาทกันเยอะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนตั้งใจที่จะเข้าวัดทำบุญกันนะครับ